เริ่มต้นจากบ้องกัญชาค่ะผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปตอนดึกเมื่อคืนแล้วก็เหน็บบ้องกัญชาเอาไว้ที่เอว
ด่านตรวจตกใจไม่กล้าหยุดหนีเลยแล้วหนีแบบย้อนสอนแล้วขี่เร็วมาก
แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้กลายเป็นว่าไปชนกับคนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยอะพี่อุ๋ย
จนเจ็บและตายนะคะมีผู้หญิงคนนึงเธอเสียชีวิตเลยนะคะ
ห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนถนนสุขุมวิทขาเข้าตลาดปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะโหคุณผู้ชมดูสภาพสิคะ
เจ็บสาหัสสามรายนายสราวุธอายุสามสิบนางสาวอภัญญาอายุยี่สิบเก้าและนางสาวสุภัสสร
แต่สุดท้ายคือนางสาวอภัญญาเธอเสียชีวิตเลยค่ะ
แล้วก็เนี่ยที่จุดเกิดเหตุก็จะมีรถจักรยานยนต์นะคะพังยับเลย
บ้องกัญชาตกอยู่ตรงนั้นค่ะ

เขาบอกว่าน้องพนักงานผู้หญิงสองคนนี้นะคะเขาทำงานกะดึกอะนะคะ
เลิกงานกำลังขี่รถจะกลับบ้านแต่ว่าถูกนายสราวุธขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนขี่เร็วมากพุ่งมาชน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าโอ้โห ผู้ชายคนนี้ขี่เร็วจริงย้อนสอนมาด้วย
แล้วมีรถจักรยานยนต์ของสายตรวจไล่ตามมาด้วย
สุดท้ายก็คือรถจักรยานยนต์ของนายสารวุฒิไปพุ่งชนพนักงานสาวของแมคโครอะค่ะ ครับ
ตำรวจที่ไล่ตามมาเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการตั้งด่านตรวจค้น
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณกิโลนึงนะคะนายสารวุฒิผู้ก่อเหตุขี่มาพอเห็นด่านหนีเลย
คงกลัวเพราะว่าตัวเองเหน็บบ้องกัญชาเอาไว้ที่เอวแหกด่านไปเลยนะ
ตำรวจขี่ไล่นะนายสารวุฒิย้อนสอนแล้วเนี่ยค่ะ

ซึ่งความจริงบ้องกัญชาตอนนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ
ใช่แต่เขาคงกลัวไปหมดเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ประเด็นที่คนสงสัยกันพี่อุ๋ย
หรือว่าไม่ได้กลัวแค่บ้องกัญชาเหน็บ

ว่าเมื่อก่อนนี้เคยมีบ้องกัญชา

แต่ความโชคร้ายคือน้องที่เสียชีวิต ใช่ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิต
กันสองคันสี่คน ตัวเพื่อนคนนี้ที่ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าเขาก็ขี่นำมาเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุย้อนสอนเขาก็เลยหักหลบ แต่รถของผู้เสียชีวิตคงหลบไม่ทันค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ ครับ อืม

ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดราชโพทอง
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าตกใจมาก
ไม่คิดว่าลูกสาวจะมาเสียชีวิตแบบนี้

ขี่รถกลับบ้านกลางคืนอะไรแบบนี้

แต่ลูกสาวเข้าเวรเลิกดึกอะค่ะ
ตอนนี้ก็คือสงสารหลานสาวอายุหกขวบ
น้องข้าวหอมก็คือลูกของผู้เสียชีวิตนะคะ

ตอนที่รับโทรศัพท์ว่าแม่เกิดอุบัติเหตุ
ร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะเด็กหกขวบอะค่ะ

เอาจริงก็ไม่ได้โกรธแค้นคู่กรณีนะ

เพราะลูกสาวแม่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
แม่ก็ไม่ติดใจอะไรมากนะแต่คือว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่รอดก็โอโหสิกรรมให้เขาไป แต่ถ้าเกิดว่าเขายังดีขึ้นมาเราก็ต้องมาคุยกันว่าจะเอายังไง เพราะอันนี้มันไม่ใช่ความผิดของลูกแม่ เพราะเขาหนีมาอย่างนั้นแล้วเขาเขาเขาย้อนสอนมานะเขาผิดเต็มๆแต่จะผิดในกรณีอะไรนี้เราไม่รู้
เขาจะหนีอะไรมาเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์

ก็มาคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่วัดน่ะนะคะ

ลูกชายเพิ่งบวชหน้าไฟให้กับผู้มีพระคุณ
การบวชในครั้งนี้ลูกชายบอกแม่ว่าขอบวช

ก่อนจะเกิดเรื่องไปบวชนะคะ
เชื่อว่าที่ลูกต้องแหกด่านตรวจของเจ้าหน้าที่
แล้วย้อนสอนมาชนคู่กรณีเนี่ยนะ
ก็น่าจะมาจากบ้องกัญชานี่แหละ
คงกลัวโดนจับกลัวถูกดำเนินคดี
และตอนนี้ทางฝั่งผู้ก่อเหตุเอง
เลือดคั่งในสมองนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
และอาการเป็นตายเท่ากัน

แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าหมอบอกแม่ว่า

รถของลูกแม่ก็ไม่ติดป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
ถ้าไม่เหลือบาปก็แรง

แต่ว่าแม่ไม่มีเงินก้อนให้
ถ้าให้แม่ผ่อนจ่ายอะไรอย่างนี้ก็
ใช่บริสุทธิ์ใจเลยค่ะ
ก็มีมั่งแต่ก็ไม่ให้พ่อแม่เห็นไง
ก็คือเขาทำเขาจะไม่ให้เราเห็น
คือเขาจะเป็นคนอัธยาศัยดี

ยกมือไหว้พ่อแม่ตลอด
แม่จะไปทำงานจะนอนหลับอยู่ก็ยกมือไหว้

นี่แหละ ทำให้ อย่างนี้แหละ

ส่วนนางสาวสุพัฒนศรพนักงานแมคโครอีกคนนึง
ที่บาดเจ็บเธอพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ

คือพื้นที่ที่คนก่อเหตุแหกด่านตรวจของเจ้าหน้าที่

เพราะคนก็สงสัยว่าเพราะตำรวจตาม

ว่าตอนนี้ยังสอบปากคำอะไรใครไม่ได้นายสราวุธก็ยังอาการเป็นตายเท่ากันส่วนคำถามที่ว่าเมาไหมเสพกัญชาหรือเปล่าหรือเมาอะไรอย่างอื่นไหมหรือแค่ตกใจพกบ้อง
อย่างเดียวอันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เดี๋ยวรอเขาอาการดีขึ้นถึงจะสอบปากคำได้นะคะ